คุณผู้ชมฮะเรามาดูข่าวอื่นกันบ้างนะครับ
นี่ฮะข่าวนี้เป็นข่าวที่ใหญ่เหมือนกันนะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคม
เรื่องของน้องผู้ชายคนหนึ่งวัยสิบเจ็ดปี
โดนถีบบนรถเมย์โดยที่ไม่รู้จักเลยนะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
แต่อยู่คนก่อเหตุลุกขึ้นมาถีบหัวน้องเขาติดกระจกรถเลย

เพราะคลิปนี้คุณแม่ของน้องไปหามาเป็นหลักฐาน
เอามาโพสต์ลงโซเชียลและเอาไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับ

แล้วก็ลงไปเลยวิ่งชนคนอื่นด้วย

นี่ครับดูนะโอ้โหคุณ

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปเต็มบนรถเมย์ปรับอากาศสาย แปดสิบ นี้
นี่ครับทุกคนก็อยู่บนรถเมย์นะคุณนะ
น้องผู้เสียหายก็นั่งก้มหน้าก้มตา
หน้ากากอนามัยดูโทรศัพท์ของน้องเขาเอง
มีคนบนรถเมย์กดกริ่งกดออดแล้วก็ลงไป
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้มานั่งตรงนี้คุณ

สักพักหนึ่งจะถึงป้ายรถเมย์แล้วนะ
ผู้ชายคนนี้ก็มองหน้าน้องเขาแป๊บหนึ่งเห็นไหม

น้องเขายังไม่ทันระวังตัวไม่ทันสังเกตหรอก
ถึงป้ายรถเมย์ประตูเปิดปุ๊บ คนจะลงนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวดูนะ

เดี๋ยวดูไปเรื่อยจะเห็นว่าพอถึงป้ายรถเมย์
ปุ๊บเนี่ยสองคนที่ไปยืนรอลงรถเมย์ก็กำลังลง

ผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะคุณลุกขึ้นทันที

และเอาเท้าขวา ยันยันหัวน้องเขา

จากนั้นกล้องหลังรถเมคันนี้นะฮะ
ก็จับภาพได้ว่าเขาวิ่งไปเลย

เกิดเป็นคำถามสำหรับผู้เสียหายหรือว่าน้องวัยสิบเจ็ดฮะ

ถามในใจถามตัวเองว่า
กูไปทำอะไรให้มัน ไปทำอะไรให้เขา กูก็ไม่ได้มีอริที่ไหน ใช่
แล้วทำไมถึงมาถีบหัวเขาบนรถเมย์แบบนี้คุณผู้ชมฮะ
รถเมย์สายปอแปดสิบ วิ่งอยู่ในช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม
ช่วงเวลาเกิดเหตุคือสี่ทุ่ม
คุณผู้ชมฮะน้องที่โดนถีบหัวอย่างแรงชื่อว่าน้องกัปตันอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าคนร้ายคนก่อเหตุเนี่ย
วิ่งลงจากรถเมย์หนีเข้าไปในซอยเพชรเกษมแปดสิบ
กัปตันผู้ถูกทำร้ายเนี่ย เล่าให้ผมฟังเมื่อเช้าคุณ
ผมโทรหาน้องเลยนะนี่น้องอายุสิบเจ็ดเอง
กัปตันเล่าให้ผมฟังผมก็ถามน้องกัปตันมันเกิดอะไรขึ้น
น้องรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงมาถีบน้องน้องบอกผมไม่รู้เลยพี่
ผมไม่เคยมีคู่อบริที่ไหนเลยผมเป็นเด็กดีนะ
ผมไม่เคยไปหาเรื่องไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลย
แต่สิ่งที่น่าจะทำให้เกิดเหตุก็คือหนึ่งเรื่องของชุดยูนิฟอร์มที่เขาสวมใส่
มันเป็นลักษณะคล้ายกับเสื้อกั๊กนี่น้องเขาหยิบมาให้ดู
พี่เสื้อกั๊กตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนก่อเหตุ

แล้วก็โลโก้อีกอย่างหนึ่งเขียนว่าพระนคร

แต่โลโก้ที่เขียนพระนครมันไม่ใช่เทคนิคอะไรต่าง

เออฟังน้องเขาหน่อย
ว่าน้องเขาเล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนรถเมย์นะฮะ
ตอนนั้นผมเพิ่งเลิกงานสามทุ่มครับ
แล้วผมขึ้นรถพร้อมกับผู้จัดการมาครับ
แล้วก็เหตุเกิดตอนประมาณนั่งรถมาเรื่อยครับ
แล้วเหตุเกิดตอนประมาณสามทุ่มห้าสิบหกครับ
ครับ เขาก็เหมือนจะขึ้นมาแล้วก็จ้องผม ครับ ตอน
ตอนเขาจ้องนี่เห็นไหมครับเห็นว่าเขาจ้องอยู่ไหมครับ
ไม่เห็นครับมาเห็นอีกทีหนึ่งภายในคลิปครับผม อืมครับ ครับ
แล้วตอนที่จังหวะที่โดนเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกวูบไปสามวินาทีครับแล้วก็หูวิ้งครับ
อืม แล้วก็รู้สึกปวดคอมากเลยครับตอนนั้น
รู้สึกงงไหมฮะก่อนกับเหตุการณ์
รู้สึกงงมากเลยครับผมก็คิดว่ารถมันเบรก
แล้วเหมือนมีของอยู่ข้างบนตกใส่คอผมครับ

บนรถเมย์ก็ผู้โดยสารก็จะตื่นตกใจครับ
เพราะไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ครับ
ส่วนพี่รถเมย์คนขับก็รีบดึงเบรกมือแล้วก็รีบลงไปไล่ครับ

น้องกัปตันมีคู่อลิมีศัตรูอะไรที่ไหนไหม
ไม่ไม่เคยมีเลยครับผมไม่ไม่ยุ่งกับเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ครับคิดว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างครับ
คิดว่า ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเสื้อที่ผมใส่ทำงานมากกว่าครับ ก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ครับ ว่าเป็นเสื้อช็อปช่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออนะฮะแค่เสื้อที่ใส่นะคุณ

แล้วก็คุณแม่ของน้องกัปตันก็บอกกับเรา
บอกว่าน้องกัปตันเพิ่งจะทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

เพียงห้าวันเท่านั้นก็มาเกิดเรื่องนี้แล้วนะครับ

เพราะว่าพอเกิดเรื่องกับลูกนะ
ลูกลงจากรถเมย์แล้วก็ลูกไปที่สถานีตำรวจทันที
แล้วก็โทรบอกแม่แม่มาหาผมหน่อยที่สถานีตำรวจ

แม่ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ครับแม่บอกว่าทางตำรวจเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยโดนฟันโดนแทง
แต่ยังโชคดีนะที่น้องแค่โดนถีบ

เดี๋ยวนะพอพูดแบบนี้คือแม่ใจไม่ดีเลย

ว่าจะตามเจอตัวคนร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าก็ใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเนี่ย
แล้วบอกแม่บอกว่าไปติดต่อขอกล้องวงจรปิด

คุณแม่ได้ยินดังนั้นนะพูดไม่ออกเลย

แล้วก็ไปหาหลักฐานเป็นคลิปเมื่อกี้

คุณไม่ใช่แค่คุณแม่ที่พูดไม่ออก

แปลว่าอะไรมีคดีความหลังจากนี้

และอีกอย่างหนึ่งคือให้กลุ่มผู้เสียหาย

คุณแม่ก็ไปเสาะแสวงหานะ

บนรถเมย์คุณแม่ไปถึงอู่รถเมย์ขอแล้วขออีกขอเขาหน่อย
เอามาเป็นภาพในวงจรปิดเพื่อจะเป็นหลักฐานให้ตำรวจ
คุณแม่บอกแบบนี้โอ้โหพูดไม่ออกน้ำตามันจะไหลที่ตำรวจ
พูดแบบนี้นะฮะแล้วก็แม่เลี้ยงลูกมาด้วยความรัก
ความธนุถนอมแต่ต้องกลับมาเจอใครก็ไม่รู้
ถีบหัวลูกชายจนสุดแรงแต่ผู้บังคับใช้กฎหมายกลับนิ่งดูดาย
ก็เลยหวังพึ่งโซเชียลนำเรื่องราวมาโพสต์ไว้ตามหาคนร้ายครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
คืนวันอาทิตย์ที่สิบสามมีนาคมช่วงเกือบสี่ทุ่ม
และคุณแม่ไปแจ้งความคุณแม่ต้องหาหลักฐานเอง
กระทั่งหาหลักฐานคลิปบนรถเมย์แล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
ปรากฏว่าคุณพอโพสต์ในโลกโซเชียลนะ

พลเมืองดีหรือว่าตำรวจในโซเชียลไม่ใช่ตำรวจจริงนะ
ตำรวจในโซเชียลทำงานฮะพลเมืองดีเนี่ยทำงานครับ
เพราะพลเมืองดีสามารถไปจับกลุ่มชายที่ก่อเหตุได้

พลเมืองดีก็ส่งคลิปตอนจับกลุ่มมาให้คุณแม่ของน้องกัปตัน
นี่คือสายสืบโซเชียลทำงานหนักเลยนะ
จริงคือเรื่องนี้ ตำรวจถ้าไม่ทำ กลับให้ผู้เสียหายทำเอง
คือตำรวจดูข่าวนี้รู้สึกอะไรไหม
นั่นสิฮะดูก่อนแล้วกันว่าคลิปที่พลเมืองดีไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เนี่ย
ตอนไปจับกลุ่มมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะอะไร ผมคิดมากผมคิดว่า คิดมากแล้วมึงไปทำเขาได้ยังไง คิดมากได้ยังไง อืม พาเดือดร้อนกี่รอบแล้ว หื พาตำรวจเข้าซอยกี่รอบแล้ว ชอบเหรอฮะ ชอบเหรอชาวบ้าน รอบแล้วพี่
ชอบกันไหมฮะมึงเข้ามาในเดือดร้อนทั้งซอย
มึงเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่มีใครเขาอยากใจนี่กับมึง
แล้วมึงยังไปทำเขาอีกและเขาไม่ได้อะไร

เขาบอกผมมานั่งรถเมล์กลับบ้านเฉย

โอ้โหนี่พลเมืองดีก็โมโหแทนนะ

ให้แล้วบอกมึงโดนเถียมึงรู้สึกไงบ้าง

และพลเมืองดีที่จับกลุ่มชายก่อเหตุได้นะฮะ

คุณแม่ก็เลยได้เอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจตามควบคุมตัวของผู้ชายคนนี้

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ไว้ได้แล้ว
และผมก็คุยกับน้องกัปตันต่อ
ผมถามน้องกัปตันเป็นยังไงบ้าง
จับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยน้องกัปตันบอกผมสบายใจขึ้นแล้วครับพี่
แล้วเมื่อคืนผมได้ไปเจอกับผู้ก่อเหตุด้วยตัวเองด้วย
ได้ถามได้คุยไหมว่ามาถีบทำไมอะ ถาม

ดีใจมากเลยครับที่โดนจับตัวได้ไว
แล้วก็จะได้ไม่ต้องเกิดภัยสังคมอะไรอย่างนี้ขึ้นอีกครับ
ที่เขาทำผมอะครับเขาบอกว่าเขาคิดว่าผมเป็นอลีเก่าเขาครับที่
แล้วแม่ผมก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นอลิหน้าก็ไม่ได้มอง
เขาบอกว่าทรงผมผมแล้วก็แถวหลังผมคล้ายคลึงแล้วเขาก็เลยรีบถีบก่อนแล้วก็กระโดดหนีเลยครับ
โอ้โหรีบทิปก่อนเรื่องเรื่องเครื่องแบบนี้มีส่วนไหมฮะไอ้ชุดพนักงานนะครับ
ผมว่าน่าจะมีส่วนนะครับ เพราะว่าเขาบอกคล้ายคลึงครับ
บอกถึงว่าก็อยากให้ปฏิบัติงานให้ได้ เร็วกว่านี้แล้วก็ไวกว่านี้ครับ
จะได้จับตัวคนร้ายได้ไวจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุซ้ำ
ถ้าเกิดจับไม่ได้ก็เขาอาจจะไปทำร้ายคนอื่นอีกก็ได้ครับ
เนี่ยน้องบอกโอ้โหเกิดเหตุระทึกขึ้นกับน้องนะเมื่อคืนเขาก็ไปเผชิญหน้าคนก่อเหตุนะ
คนก่อเหตุก็แค่บอกว่าเพราะท้ายทอยเขาทรงผมข้างหลังเขาเหมือนคู่อริ

เออคือผู้ชายที่ตัดผมทรงแบบนี้มันมีกี่คนในประเทศนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเจอก็ถีบหมดเลยอย่างนี้หรอ
น้องเขาบอกยังดีนะที่ไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้เนี่ยสมมุติเกิดมีปืนมายิงเขาเนี่ยทำยังไง

ส่วนที่เมื่อกี้ฝากถึงตำรวจบอกว่าอยากให้ตำรวจทำงานให้เร็วหน่อยเพราะว่าคุณแม่เขาต้องไปวิ่งควานหาหลักฐานเอาเองเลย
น้องเขาดีนะฟังแล้วน้องเป็นเด็กดีมากเลยนะและน้องฝากบอกไปถึงกลุ่มคนที่แบบชอบตีกันอะ
ชอบตีกันบอกว่าอย่าทำเลยมันเป็นความเดือดร้อนนะฮะแล้วก็เป็นภัยของสังคมด้วยนะครับส่วนตัวเขาเองเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่กล้านั่งรถเมย์เลย

แม่เนี่ยพาไปส่งที่ทำงาน เป็นข่าวใหญ่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลย แต่ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไปถึงคุณตำรวจ เออ ใช่
อยากให้เร่งดำเนินการไม่อยากให้ปล่อยให้ครอบครัวผู้เสียหายต้องมาทำเองแบบนี้นะคะ คุณผู้ ครับ